ไปดูเต้าหู้ซูชิของดีของเด็ดที่จังหวัดตรังฮะ
คือโดยปกติเวลาเรากินข้าวปั้นปลาดิบซูชิ

แต่ว่ารอบนี้ใช้เต้าหู้ห่อและน่ากินเหลือเกินจริงฮะ

แล้วเขาใช้วัตถุดิบของดีจังหวัดตรัง
ขึ้นมาจากทะเลสดเอามาอยู่ที่ร้านนี้เลยฮะ

ปลาไหลก็มีปลาแซลมอนก็มีอันนี้ต้องนำเข้ามา
แต่ว่ากุ้งหอยปูปลาเมนูร้านนี้ก็มีเหมือนกันเป็นการผนวก
ผนวกความเป็นตรังผนวกความเป็นทะเลผนวกความเป็นไทย

ชื่อร้านเอเชียมุดอิซากายะแอดตรัง

คุณทีเดียวผมก็ตั้งใจอ่านเนี่ย
เอเชียบูธอิซากายะแอดตรัง ครับ

นำวัตถุดิบท้องถิ่นมาผนวกกับอาหารทะเลสดปั้นซูชิรสเลิศเลยครับ
วัตถุดิบคือวัตถุดิบจากทะเลละส่วนหนึ่งนะ
แต่วัตถุดิบจริงคือเต้าหู้

มีทั้งเต้าหู้มีทั้งฟองเต้าหู้

อร่อยไม่เคยกิน เหรอไอเดีย
พอเราอ่านไปเราก็ไม่แน่ใจเพราะเราก็เคยกินเต้าหู้
แต่ถ้าเต้าหู้แท้เมืองตรังเขาก็มีเหมือนกัน
เป็นของดังเนี่ยไม่แพ้หมูย่างเมืองตาก

เดิมทีเนี่ยถ้าเป็นข้างล่างเนี่ยเขาจะห่อด้วยสาหร่าย
แต่คราวนี้ใช้เต้าหู้ใช้ฟองเต้าหู้มาเป็นวัตถุดิบนะครับ

มีทั้งหมดสิบหน้าน้องทศกัณฐ์

ปลาส้มนี่คนละภาคกันแล้วนะฮะไป

หน้าซูชิหน้าปูและหน้าไข่
แซลมอนอโวคาโดไข่กุ้ง
วาซาบิมายองเนสปลาไหล

เจ้าของคือคุณเขตโสพลโพธาวร
เจ้าของร้านอายุเท่าไหร่ยี่สิบเก้าเอง

ลูกค้าจะสั่งมากินหมดเลยนะฮะ อืม

เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสองทุ่ม

เอเชียมุดอิเซกายะ at ตรังนะฮะ

เอาเรา อยู่กรุงเทพเหรอ สั่งจังหวัดตรัง ตรังเออ
ถ้าไม่มีอาหารญี่ปุ่นโพสต์นะ